กรณีที่นักศึกษาเทคโนแห่งหนึ่งย่านบางกะปิเนี่ย
ถูกตำรวจยิงเสียชีวิตที่ป้ายรถเมย์แถวร่มกล้า
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือคืนวันอาทิตย์ต่อวันจันทร์
ทีนี้พอมาจนถึงวันนี้ค่ะผ่านมาห้าวันแล้ว
ครอบครัวของนักศึกษาที่เสียชีวิตบอกว่า
คดีเนี่ยมันยังไม่มีความคืบหน้าเลยก็มีการนัดแนะกันกับทนายรณรงค์
จะไปยื่นขอความเป็นธรรมกับทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
คือเดิมทีนัดกันไว้ช่วงสายเมื่อวานนี้นะคะ
โดยนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์
ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมก็ได้เปิดเผย
บอกว่าหลังจากที่นัดหมายกับทางด้านพ่อของนายเอกชัยบุญรัฐ
นักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีแห่งหนึ่งย่านบางกะปิที่เป็นผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
จะเข้าไปพบกับพลตำรวจโทสุทธิพงษ์วงปิ่นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เพื่อที่จะขอความเป็นธรรมเพราะว่าทางครอบครัวเองเนี่ยยังคาใจ
ว่าการที่ตำรวจทำแบบนี้ ยิงแบบนี้มันเป็นการกระทำที่มันเกินกว่าเหตุไหม
แต่ปรากฏว่าทางด้านคุณพ่อของผู้ตายคุณพ่อก็คือพันจ่าอากาศเอก
นภัสกรบุญรัฐบอกว่าเดี๋ยวขอเลื่อนออกไปก่อนได้ไหม
เพราะว่าตอนนี้หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นครอบครัวเองก็เครียด
ขอเวลาอีกสัก สองถึงสาม วันก่อนได้ไหม ทีนี้ทนายรณรงค์ก็เลยบอกนะคะ
บอกว่าเท่าที่ได้ดูคลิปเนี่ยเห็นการยิงต่อสู้การยิงป้องกันตัว
แต่สิ่งที่ทนายคิดว่ามันเกินกว่าเหตุไปไหมมันคือการล้มลงไปแล้ว
ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงยิงซ้ำ ครอบครัวก็เลยขอให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ย
ชี้แจงเรื่องนี้ให้กระจ่างหน่อยเพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นช่วงดึกของวันจันทร์
เข้าสู่วันจันทร์เพราะเขาไปงานสถาปนาสถาบันเนี่ย
คืองานมันเลิกตอนเที่ยงคืนวันอาทิตย์ แล้วเหตุการณ์มันก็เกิดช่วงแบบว่าดึกๆค่ำๆ ครับ
มาตอนเช้าตรู่เนี่ยนะคะทีนี้มันผ่านมาห้าวันแล้ว
แต่ทำไมยังไม่มีการสรุปประเด็นให้กับทางญาติของผู้ตายได้ทราบเลย
เอาเดี๋ยวฟังเสียงทนายรณรงค์หน่อยค่ะ
คือถ้ามันมีแค่คลิปสองตัวนี้มันก็จะเป็นเรื่องของการยิงต่อสู้กันสองฝ่าย
แล้วก็มีฝ่ายป้องกันตัวแต่อาจจะเกินกว่าเหตุหน่อยนึง

คดีนี้นะครับมันเกิดตั้งแต่วันจันทร์ใช่ไหมฮะ
แล้วจนวันนี้วันศุกร์เนี่ยทางท้องที่เขายังไม่สรุปประเด็นให้ทางญาติเขาเข้าใจว่า
ประเด็นความเป็นมาเป็นไปของเรื่องนี้มันเป็นมายังไงบ้าง
ผมอยากให้ทางพื้นที่นะรีบชี้แจงทางครอบครัวเขา
ว่าประเด็นไหนบ้างเพื่อเขาจะได้ติดใจไม่ติดใจก็ต้องอธิบาย

เนี่ยคุณแล้วก็ที่คุณพ่อเครียดเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยโดนสื่อช่องหนึ่งเนี่ย
เอาภาพกล้องวงจรปิดที่บันทึกนาทีที่เกิดเหตุ
แล้วครอบครัวเขาได้ภาพวงจรปิดอันนี้มาก่อน
แล้วปรากฏว่าสื่อช่องหนึ่งเอาไปเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาต
ทีนี้ทั้งลูกชายเองครอบครัวก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์
ตอนนี้กำลังปรึกษากันอยู่ว่าจะฟ้องร้องดำเนินคดีกับสื่อ

แล้วทนายรณรงค์ก็บอกว่าครอบครัวเองยังคาใจ
ว่าก่อนเกิดเหตุยิงกันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
จากการพูดคุยกับครอบครัวก็บอกว่าถ้าเกิดตำรวจ
สามารถชี้แจงประเด็นของการยิงให้
ผู้ตายได้เข้าใจได้เนี่ยทุกอย่างมันก็น่าจะจบ ส่วนเรื่องการเยียวยา อันนี้พ่อของผู้ตายยังไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้นะคะ สำหรับการสอบสวนพยานเป็นเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีที่จะเข้ามาขอความคุ้มครองเพราะถูกขู่เนี่ยเรื่องนี้ทนายรณรงค์บอกด้วยว่า

เล่าแค่ว่าตอนที่ถูกสอบปากคำเนี่ย

เพราะปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเรื่องของเด็กมีเรื่องเยาวชนเนี่ย
มาร่วมรับฟังด้วยนะคะ ครับ ทีนี้ทางด้านพลตำรวจตรี
ธีรศักดิ์สุริวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ในฐานะหัวหน้าพนักงานสอบสวนคดีนี้ยืนยันนะคะ
ว่าตำรวจยินดีที่จะรับฟังทั้งครอบครัวในกรณีที่ติดใจสงสัย
ว่าเจ้าหน้าที่กระทำเกินกว่าเหตุหรือไม่พร้อมทั้งชี้แจงในทุกประเด็น
เพื่อให้ความกระจ่างกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะคะ
โดยจะทำคดีนี้อย่างละเอียดรอบครอบเพื่อให้เกิดความเป็นธรรม
ประกอบกับเรื่องของการพิจารณาพยานบุคคลพยานหลักฐานต่าง
รวมทั้งผลตรวจพิสูจน์หลักฐานผลชนสูตรศพก็จะต้องทำให้ครอบคลุมทุกกระบวนการด้วยค่ะ
ทาง ฝ่ายพ่อเขาซึ่งสูญเสียลูกเขาแล้วเนี่ย อาจจะติดใจในประเด็นต่างๆทางทางทางทางพนักงานสอบสวน
ที่ผมเป็นหัวหน้า ยินดีอย่างยิ่งนะที่เขาต้องติดใจสงสัยหรืออะไรจำนองนั้นว่ามัน มันจะเกินหรือไม่เกินฝ่ายเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตรงนี้ยินดีที่จะรับฟังตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่าเราต้องทำให้ละเอียดอ่อนให้เกิดความเป็นธรรมกับเขาด้วย
ฟังแบบนี้แล้วก็ถามทางด้านรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานไปเหมือนกัน
ถึงเรื่องความคืบหน้าในการสอบสวนคดีเนี่ยนะคะ
ท่านก็บอกว่าตอนนี้คืบหน้าไปแล้วกว่าร้อยละห้าสิบ
ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง
ผลการตรวจจากกองพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็จะต้องพิจารณาประกอบกับความคิดเห็นแพทย์
ว่าพนักงานสอบสวนจะสามารถสรุปสำนวนคดีได้
ภายในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ครับ